ทีนี้คุณผู้ชมคะพิธีถวายเพลิงสรีระสังขาร
ที่จะมีขึ้นในช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มสิบห้านาที
เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของหีบศพที่จะใช้
ซึ่งหีบศพที่จะใช้มีทั้งหมดสามหีบค่ะ
รายละเอียดมีอะไรบ้างไทยรัฐทีวีได้รวบรวมให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะคะ
โดยหีบศพแรกใช้บรรจุสรีระสังขาร
หลวงพ่อคูณปริสุทธโธทำจากไม้หอมเป็นไม้สนหอมนะคะ
มีขนาดความกว้าง เจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร ยาว สอง เมตร สิบ เซนติเมตร
สูงรวมฝา หกสิบห้า เซนติเมตร ถ้าไม่รวมฝาก็คือ สี่สิบหก เซนติเมตรค่ะ
โดยรอบหีบศพจะมีการฉลุลายลงรักปิดทอง
ลวดลายไทยรถน้ำแบบฉบับวัฒนธรรมอีสานนะคะ
ที่บอกเล่าเรื่องราวชีวประวัติของหลวงพ่อคูณตั้งแต่แรกเกิด
จนกระทั่งละสังขารและได้สละร่างเป็นครูใหญ่
ให้กับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
ส่วนบริเวณด้านข้างหีบฝั่งด้านศีรษะ
จะมีการฉลุลายด้วยอักษรย่อทวค
ซึ่งเป็นสมณศักดิ์ที่ได้รับพระราชทานพระเทพวิทยาคมนะคะ
นอกจากนี้ก็จะมีภาพหลวงพ่อคูณในท่านั่งอันเป็นเอกลักษณ์
โดยในมือจะคีบมวลยาเส้นเอาไว้
ส่วนนอกรัศมีก็จะรายล้อมไปด้วยนางฟ้าเทวดา
และเหล่าคารวาสที่ต่างพนมมือไหว้นะคะ
ส่วนบริเวณฝาหีบค่ะเป็นลวดลายธรรมจักร
ซึ่งสื่อถึงพระธรรมของหลวงพ่อคูณที่ถูกเผยแผ่ไปทั่วทุกสารทิศ
นอกจากนี้นะคะก็ยังล้อมไปด้วยดงตานและพระอาทิตย์
แทนความหมายของแสงสว่างค่ะ
ส่วนเชิงขอบฝาหีบก็เป็นลวดลายดอกไม้นกและไก่
โดยชีวิตในช่วงวัยยาวของหลวงพ่อคูณเนี่ยนะคะท่านชื่นชอบไก่
แม้กระทั่งตอนวัยชราท่านก็ชอบดูนกในตอนเย็นเป็นประจำ
เลยมีลวดลายของนกและไก่บริเวณเชิงขอบฝาหีบนะคะ
และภายในหีบก็จะปูด้วยเสือไม้สารทอมือ
ที่ทำขึ้นโดยคณะนักศึกษาคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ร่วมกันจักสารเป็นลายแม่บทอีสานสี่แบบนะคะ
สำหรับเหตุผลที่จะต้องปูด้วยเสือเนี่ยเป็นเพราะว่าพระในสายกรรมฐาน
จะไม่นอนฟูกขณะที่หมอนชิดแล้วก็หมอนข้างที่ใช้หนุนนั้น
ก็ยัดไส้ด้วยไม้จันหอมทดแทนการยัดไส้ด้วยนุ่นนะคะ
นอกจากนี้ค่ะภายในหีบก็ยังบรรจุโถที่ใส่ส่วนชิ้นเนื้อบางส่วน
ที่เหลือจากการศึกษาแล้วหีบนี้ก็ถูกปิดอย่างแน่นหนา
ด้วยการขันสกรูแล้วก็ใช้กาวปิดทับตัวสกรูอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
ซึ่งหีบศพไม้หอมนี้ก็จะถูกเคลื่อนย้ายไปไว้ในเตาสีทอง
ที่ทำมาจากอิดทนไฟหากวัดจากภายนอกแล้วนะคะ
จะมีขนาดความกว้าง หนึ่ง เมตร ห้าสิบสอง เซนติเมตร ยาว สอง เมตร เจ็ดสิบแปด เซนติเมตร
สูงหนึ่งเมตรหกสิบเอ็ดเซนติเมตรไม่นับรวมฐานเหล็กนะคะ
และจะใช้อิดประสานทั้งหมด แปดร้อยหกสิบ ก้อนค่ะ
ส่วนบริเวณด้านใต้หีบศพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอตอนนี้เนี่ยนะคะ
ก็จะถูกรองด้วยไม้รองฟืนและไม้จิกรวมทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบห้าท่อน
โดยชั้นแรกจะเป็นไม้รองฟืนสองท่อน
ชั้นที่สองถึงชั้นที่แปดจะเป็นไม้รองฟืนไม้จิก
ส่วนชั้นที่เก้าจะเป็นไม้รองลงสองท่อน
ซึ่งจะเว้นระยะห่างกันประมาณ ศูนย์จุดสามสี่ เมตรนะคะ
แล้วก็ในชั้นสิบจะเป็นไม้ล็อกหัวโลงสองท่อนค่ะ
สรุปแล้วทั้งหมดจะใช้ฟืนไม้จิกหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าท่อน
ไม้รองฟืนสองท่อนไม้ล็อกหัวโลงสองท่อน
รวมทั้งหมดคือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ท่อนนะคะ
อันนี้เป็นหีบศพแรกที่เราได้อธิบายรายละเอียดให้คุณผู้ชมได้ฟังนะคะ
ส่วนหีบศพหีบที่สองก็จะถูกจัดวางเอาไว้ด้านล่างของเตา
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเราทำกราฟิกจำลองให้คุณผู้ชมเห็นภาพได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น
ซึ่งจะเป็นหีบสแตนเลสแล้วจะมีตะแกรงอยู่ด้านบน
ฝาหีบก็จะเป็นการสลักลวดลายช้างสามเสียน
ที่สื่อถึงดวงวิญญาณได้กลับสู่สวงสวรรค์
เมื่อเผาเสร็จอัฐิแล้วก็เท่าจะตกลงในกล่องทันทีนะคะ

ส่วนอีกหนึ่งหีบสุดท้ายเนี่ยก็คือหีบเอวขันประกอบเกียรติยศ
จะจัดวางเอาไว้บนบุษบกหอแก้วนั่นเองนะคะ
อันนี้คือเป็นหีบด้านบนก็เป็นหีบที่จำลองขึ้นมานะคะ
นี่คือรายละเอียดของหีบทองบรรจุสรีระหลวงพ่อคูณนะคะ
ซึ่งในช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาในการที่จะเตรียมรอ
ประกอบพิธีสำคัญในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะ

ก็จะมีนายกรัฐมนตรีเดินทางมาร่วมพิธีครั้งนี้ด้วย